ครับไอ้ที่ต้องระวังจริงเลยผมอยากจะให้หลายคนระวังให้มากก็คืออุบัติเหตุบนท้องถนน
คือหลายคนก็ระวังแล้วแต่มันมาแบบไม่คาดคิดจริงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จะให้ดูต่อจากนี้ครับ
เหตุการณ์นี้ผมเชื่อว่าทุกคนระวังแล้วจริงแต่มันเป็นเรื่องที่ไม่คาดคิด รถบรรทุกพ่วงมาเนี่ยเห็นไหม รถพ่วงอะค่ะ

ไปเด้งมากำลังจะชนมอเตอร์ไซคันนี้

แต่มันไม่ดีตรงที่มันพุ่งไปชนรถที่จอดอยู่นะเห็นไหม

ก็มีความเคราะห์ดีตรงที่
คนที่ขับรถมอเตอร์ไซค์มาไม่เกิดอุบัติเหตุนะ

ที่โดนล้อของรถพ่วงชนเข้าไป
คนขับรถบรรทุกเขาก็จอดรถนะแล้วเขาก็ลงมาแสดงความรับผิดชอบนะ
กับสิ่งที่เกิดขึ้นก็บอกแบบนี้แล้วกันนะครับ
กับรถบรรทุกหรือว่ารถทั่วไปที่ต้องใช้งานหนัก
ต้องดูแลสภาพรถให้ดีก่อนที่จะออกมาในการขนของ
เพราะว่ารถของรถใหญ่คือมันต้องใช้งานหนักไง
เพราะฉะนั้นต้องเช็คสภาพทุกครั้งก่อนออกเดินทางนะ
ไม่ว่าจะเป็นล้อเป็นเกลียเป็นเบรกนะที่โดนมีเรื่องมีข่าวกันบ่อยนะ
แล้วก็เช็คสภาพร่างกายของเราด้วยเอาให้พร้อมนะคะ